ที่จังหวัดลำปางค่ะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
โจรรายหนึ่งไว้ได้ไปงัดห้องผอโรงเรียนได้ของไปเหมือนกันนะ
ลำโพงหนึ่งคู่เงินสดได้ไม่เยอะหรอกแต่ก็ถือว่าเอาไปแหละ
บาทคาดว่าจะเป็นฝีมือสิทธิ์เก่าค่ะ
มากลางดึกเลยนะคะและตำรวจสพเมืองลำปางเข้าไปตรวจสอบ
เหตุมีคนงัดแงะโรงเรียนวัดน้ำโท้งตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองลำปางค่ะ
ที่เกิดเหตุพบนางสิริรัตน์ทิตะผอของโรงเรียนยืนรอให้การนะคะ
บอกว่ากลางดึก สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีคนร้ายบุกเข้ามา
ก่อเหตุงัดห้องทำงานผอแล้วก็ได้ทรัพย์สิน
เป็นเงินออมทรัพย์ของนักเรียนที่เก็บไว้ในซองพลาสติก สามสิบห้า บาท ลำโพงทีวีหนึ่งคู่
ทั้งนี้ยังพบร่องรอยการงัดแงะห้องธุรการแต่คนร้ายไม่ได้อะไรไปนะคะ ฟังเสียงผอหน่อย
ค่ะ ลำโพงหายไปสองตัว แล้วมีเงินหายอีกแล้ว เงินไปสามสิบห้าบาท เงินสหกรณ์เด็กห้องธุรการ แล้วก็ขนม เอาขนมไปทาน
ขนมด้วย ขนมไปสองห่อแล้วก็ทีนี้ห่อนึงทำเสร็จเรียบร้อยเอาขยะทิ้ง แล้วก็ไอ้ตัดตรงนี้ แต่ว่าเอาอะไรออกไม่ได้ เอาขยะทิ้งตรงนี้อีก อ๋อ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายค่ะไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นศิษย์เก่า
ตอนนี้น่าจะอายุประมาณ สิบห้า ปีเท่านั้นเองค่ะศิษย์เก่าของโรงเรียนแท้ๆนะคะ แล้วช่วงที่ก่อเหตุบางส่วนเนี่ยเขาเห็นกล้องวงจรปิดเขาเดินมาเลยนะ แล้วก็เอามือผลักกล้องให้
มันไปทางอื่นแต่ไม่ทันค่ะช่วงที่คุณเดินมานั่นแหละแล้วคุณสบตากับกล้องผอ.
ว่าจำได้แม่นเลยนี่
เป็นสิทธิ์เก่าตอนนี้ตำรวจจะได้เรียกตัวมาสอบสวน
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ